ตามเรื่องที่เป็น ข่าวใหญ่นะครับประจำวันนี้เลย
นะครับเพราะว่าในช่วงสายเนี่ยก็คงจะมีการพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างหนาหูแน่นอน
กับการที่คุณวรวีเนี่ยนัดสื่อมวลชนนะครับ
มาพูดถึงกรณีเมื่อวานนี่แหละที่ไทยรัฐนะครับในหน้ากีฬาได้พาดหัวเอาไว้นะครับ
บอกว่าบังยีวรวีโดนแล้ว โดนตัดสิทธิ์ ครับ
อย่างแรกแล้วโดนตัดสิทธิ์ แต่เห็น บอกว่าจะโดนฟ้องต่อ ด้วย ครับ ก็โดนตัดสิทธิ์เพราะเพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยไม่ผ่าน
และยังมีเรื่องที่บวกคูณสองไปอีกก็คือว่าทางสมาคมชุดใหม่เนี่ยนะครับ
ก็ยังมีการฟ้องร้องเพิ่มเติมด้วย อีกกรณีหนึ่งนะครับครับ
ย้อนไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ
คือสมาคมเนี่ยมีข่าวออกมา ซึ่งก็เป็นหนังสือนะครับ
ปรากฏว่าสมาคมนะครับในชุดนี้เนี่ยที่บริหารงานโดยพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศ
ก็มีการชี้แจงว่าได้รับความเสียหายอันเกิดมาจากการบริหารงาน
แล้วก็เกิดจากการค้างชำระภาษีแล้วก็เบี้ยปรับนะครับ
ที่ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับครับ
ก็มาสัก ห้าหก ปี ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวในสมาคมก็มีรายรับนะครับ ค่ะ
จากการที่มีผู้สนับสนุน เข้ามานะครับในช่วงนั้นตามสัญญาแล้วก็ต้องจ่ายภาษีถูกไหมครับ อืม ใช่
แต่ว่ายอดเงินทั้งหมดเนี่ยรายรับเข้ามานะครับ สี่ร้อยสิบสอง ล้านบาทต้องเสียภาษีกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาท
แต่ว่ามันมีการค้างชำระอ่าอย่าง ที่การการกล่าวอ้างของทีมงานชุดใหม่ของคุณสมยศบอกไว้นะครับ อืม
แต่คุณวรวีเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยนะครับคือเขาเขียนว่าจริงๆเนี่ยต้องดำเนินการในการจ่าย
ครับ แต่มีการละเลยการทำหน้าที่ก็ทำให้สมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นได้รับความเสียหาย
ก็คำนวณความเสียหายเนี่ยถึงณแค่วันที่ สิบห้า กันยายนในปี ห้าเก้า เท่านั้น
ก็จ่ายไปแล้วนะครับรวมเนี่ยยี่สิบแปดล้านบาท
ครับ อันนี้คือชุดใหม่ของคุณสมยศบอกไว้นะครับ
แล้วก็บอกว่ายังมีจำนวนเงินต้องจ่ายเพิ่มอีก ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็มีการแจ้งคำร้องของดหรือว่าขอลด เบี้ยปรับไปแล้วด้วยนะครับแต่ ไงก็ต้อง ครับ
จ่ายเพิ่มอีก ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งก็เลยมีการฟ้องร้องในกรณีนี้ไป
ฝ่ายกฎหมายก็เห็นควรนะครับว่าจะรวบรวมเอกสารหลักฐานเพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีแพ่งแล้วก็คดีอาญาต่อ
โดยนับความเสียหายในช่วงปีภาษีปี สองห้าห้าศูนย์ นะครับถึงปี สองห้าห้าห้า ต่อไปครับ
ส่วนเรื่องของคุณบรวีนะครับก็อย่างที่ทราบกันว่าพอโดนตัดสิทธิ์เมื่อวานนะครับ
จากการลงสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเจ้าตัวก็เตรียมจะแถลงข่าวในช่วงเวลา สิบโมงครึ่งวันนี้นะครับ
ที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอรีนนะครับซึ่งแน่นอนครับเขาก็จะชี้แจงในกรณีที่สมาคมชุดปัจจุบันเนี่ย
ส่งหนังสือในการตัดสิทธิ์ให้กับเขา ไม่ให้ลงชิงตำแหน่งในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ครับ
เพราะว่าขาดคุณสมบัติตามกฎระเบียบของผู้สมัคร แล้วก็ยังบอกด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเขาขาดเนี่ย เขาทราบอยู่แล้วนะครับอืม ค่ะ
แต่มีผู้สมัคร บางคนนะครับในทีมของพลตำรวจเอกดรสมยศขาดคุณสมบัติตามระเบียบของสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยเช่น เดียวกัน โอ้
แต่ทำไมไม่โดนตัดสิทธิ์ นี่คือมุมมองและคำชี้แจงเบื้องต้นของคุณวรวีนะครับ อืมครับ
เดี๋ยวติดตามกันต่อนะอัปเดตกันในช่วงสักสิบโมงครึ่งเนาะวันนี้
ครับอันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ในช่วงนะครับช่วงสายๆของวันนี้ แต่ว่า ค่ะ